อีกหนึ่งเรื่องกับเรื่องของอุบัติเหตุรถทัวร์มรณะที่เกิดที่วังน้ำเขียว
ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสิบแปดศพด้วยกันนะฮะ
ก็มีการชาปนกิจไปแล้วแบบกองฟอนหรือว่าเชิงตะกร

แล้วก็ปล่อยให้ไฟมอดไปเองภายในสามวัน
มีการลดอาถรรพ์เรื่องของวิญญาณคนตายโหงตามความเชื่อของชาวบ้าน
วันนี้ญาติญาติก็ไปทำพิธีเก็บอัฐิกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
อุบัติเหตุในครั้งนี้ยังส่งผลกระทบกับร้านขายของด้วย
คุณผู้ชมเนี่ยฮะสภาพก็พังยับเยินถูกรถทัวร์พุ่งเข้าไปชนเสียหายถึงห้าร้านด้วยกัน
ก็ตั้งอยู่ในจุดเกิดเหตุทางโค้งมะกรูดหวานนะครับ
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
โดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทอาคเนประกันภัยก็เข้าไปพูดคุยไปพบกันกับผู้เสียหาย
ประเมินการจ่ายค่าชดเชยแบบเหมาจ่ายให้กับผู้เสียหาย
ซึ่งจะได้รับเงินชดเชยระหว่าง เจ็ดพัน บาทไปจนถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อรายครับ
ซึ่งเป็นร้านค้าที่ได้รับความเสียหายทั้งหมด
โดยจะได้รับเงินในวันที่ สามสิบ มีนาคมนะฮะอีกประมาณสักสองวันนะครับ
ซึ่งผู้เสียหายทั้งหมดต่างพอใจกับเงินชดเชยที่ทางบริษัทประกันภัยชดเชยให้
และหลังจากเจ้าหน้าที่ทำการกู้ซากรถทั้งหมดออกไปได้
เจ้าของร้านก็จะได้เข้าไปซ่อมแซมร้านค้าเพื่อเปิดขายของกันตามปกติต่อไปนะครับ

ก็มีญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับ
ได้ร่วมกันเก็บอัฐิหลังจากมีพิธีชาปนกิจศพแบบเชิงตะกร
หรือว่าเตาเผาแบบกองฟอนไปแล้ว
จัดทั้งสองวัดในวันเดียวกันสิบสี่ศพจากทั้งหมดสิบแปดศพ
ตามความเชื่อของชาวบ้านก็จะมีการปล่อยให้ไฟมอดไปเองสามวัน
ลดอาถรรพ์กับเรื่องของการตายโหงนะครับ
วิญญาณนั้นสงบสุขแล้วก็เป็นกุศโลบาย
ให้กับญาติพี่น้องทำใจก่อนทำพิธีต่อไปนั่นเอง
โดยได้มีการนิมนต์พระมาสวดแผ่เมตตา
ให้กับวิญญาณสงบไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ
จากนั้นได้มีพิธีทำบุญตักบาท
เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ท่ามกลางความอาลัยของญาติพี่น้องนี่นะคะ
หลายคนบอกว่าตอนนี้ก็ยังคงทำใจไม่ได้
มีอาการโศกเศร้ากันเกือบทุกคน
ก็ยังคงร้องไห้น้ำตาซึมอยู่นะคิดถึงคนในครอบครัวนะฮะ
นายกฤษดามะลิซ้อนขนส่งจังหวัดกาลสินบอกว่า
การดำเนินการเอาผิดกับนางทันเลิศสหพันธ์
ซึ่งเป็นเจ้าของกิจการกันเองทัวร์
ดำเนินการไปแล้วล่าสุดนางทันเนี่ย
ได้เข้ามาขอยกเลิกประกอบกิจการรถทัวร์
มีผลตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะขนส่งจังหวัดกาลสิน
ก็จะดำเนินการเอาผิดกับเจ้าของบริษัทรถทัวร์นะ
เนื่องจากว่าฝ่าฝืนไม่นำรถมาตรวจสภาพสองครั้งต่อหนึ่งปี
คือมีอัตราโทษปรับสูงสุดคือ ห้าหมื่น บาทค่ะ
กันเองทัวร์คือเลิกเลยไม่ทำเลย
ไม่ทำเลยเพราะว่ายังไงเนี่ยคือชื่อเสียงมันก็เสียไปแล้วนะ
แล้วคนใช้บริการก็อาจจะไม่ได้กลับไปใช้บริการอีก
แล้วไปฝ่าฝืนกฎกติกาเขาด้วย